แต่ว่าข่าวนี้เนี่ยจะเมาส์คนที่หน้าคล้ายเชอรี่หน่อยคุณผู้ชม
ดูหน้าเชอรี่ไว้นะคะว่าเชอรี่หน้าเหมือนใคร

ถูกต้องอแมนด้าออฟดัมจ้า

เรียกว่าหลังจากที่อาแมนด้าไม่ใช่เชอรี่นะอาแมนด้า
อำลาตำแหน่งไปแล้วโอ้โหงานชุกงานชุมขึ้นทุกวันทุกวันคุณผู้ชม
จากงานโฆษณากับแบรนด์ดังแล้วปีนี้ค่ะ
ยังได้ชิมลางานละครกับทางช่องสามอีกด้วย

เจออาแมนด้ารอบนี้ก็เลยชวนมาเมาส์พี่สาวกันหน่อย
พี่สาวที่ว่าไม่ใช่ใครที่ไหนจ้ะ
พี่เอสุภาชัยคุณแม่ทูลหัวนี่แหละค่ะ
ช่วงหลังมานี้คู่นี้เขาซี้ไม่เบานะ
ไปไหนไปกันไปด้วยกันตลอด
มันด้าก็เมาส์เพลินเลยค่ะว่าคุณแม่คอนเทนต์เยอะมาก

ที่สำคัญความสวยความผอมของพี่เอ
เฮ้ยดีวันดีคืนค่ะ
แอมมันด้ายังบอกอีกด้วยนะว่าปกติเนี่ย
เห็นพี่เอชอบยืมชุดพี่อ้ำมาใส่ใช่ไหม

เออเนี่ยงงไปหมดแยกไม่ถูกแล้วนะ
เอาจริงชุดที่อาแมนด้าเนี่ยใส่หลายชุดสวยปัง
ถ้าพี่เออยากใส่บ้างอแมนด้าบอกเลยว่า

อะรอชมมากเลยเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
พี่เอ๊น่ารักเรามีความรู้สึกว่า
เวลาเราอยู่กับพี่เอเนี่ยเหมือนเหมือนเราได้อยู่บ้านอะ
เขาคือแบบแม่คนหนึ่งของเราอยู่ด้วยแล้วอบอุ่น
คอนเทนต์คุณแม่เยอะมากแล้วอบอุ่นรู้สึกเหมือนบ้านจริง

อาหารเยอะมากแล้วเป็นอาหารใต้
ซึ่งเราก็คือคนใต้คนนึงเราก็รู้สึกว่ามันมันดีมาก
อย่างอย่างพี่เอเนี่ยเขาจะชอบเอาชุดพี่อ้ำไปใส่
มีเขาขอยืมเราขอยืมชุดอเมนด้าเลย
ยังนะคะยังยังแต่ว่าผอมจริงสวยจริงใช่

ได้เลยค่ะชุดไหนบอกเลยค่ะ
ชุดไหนก็บอกเลยพี่เอนี่เขาก็สายจุ๊บเหมือนกันนะ
จุ๊บชุดพี่อ้ำทีแล้วจุ๊บชุดน้องอาแมนด้าที
แบบรันวงการด้วยนะเออ

ต้อนรับนางนะนางเป็นน้องใหม่ของวงการจริง
แต่เมื่อกี้อะไรนะกาสลองสองปีบ

ไหนเอคนไหนอาแมนด้างงค่ะ
เนี่ยดูสิ นะคะกับความสวยนี้คุณผู้ชมค่ะ